กันที่พระเอกรุ่นใหญ่พี่กบทรงสิทธิ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่ซีรีส์เลือดข้นคนจางจบปุ๊บ
คุณประเสริฐของเราโอ้โหฮอตไม่เลิกค่ะ

พร้อมกับพิธีกรที่เขาบอกว่ามีสัญญายาวถึงหนึ่งปีกันเลยทีเดียวนะคะ
และล่าสุดคุณต้องมารับบทหนุ่มใหญ่สายเปย์เลี้ยงสาวเต็มบ้าน
โอ้โหน่ากลัวว่าแฟนพี่กบเนี่ยจะคิดอะไรหรือเปล่านะคะ

แล้วจะขัดกับภาพลักษณ์ผู้ชายอบอุ่นหรือไม่
เราไปฟังทั้งหมดจากนักแสดงรุ่นใหญ่ใจดีกันเลยจ้า
คุณจะติดภาพพี่กบเป็นแบบหนุ่มเขาเรียกอบอุ่น
ก็อบอุ่นไงฮะคราวนี้มีตังค์ด้วย
ตีบทแตกแน่นอน แตก
แล้วบทแนวนี้ที่บ้านพี่ว่าไงบ้างคะแฟนอะไรอย่างนี้
ไม่ว่ามันผ่านอะไรมานักต่อนักแล้ว

เดี๋ยวคราวนี้ดูผลงานครั้งนี้นะเป็นแบบว่าผู้ชายสายเปย์
อยากรู้เลยว่าพี่กบจะแสดงออกมาได้แบบสมจริงหรือเปล่า

เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามผลงานของพี่กบมียาวให้ติดตามกันไปตลอดเลยนะคะ